ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะตามความคืบหน้ากรณีที่ลูกสาวเนี่ยชวนพ่อตั้งวงดื่มเหล้า
ลูกสาวเมาแล้วก็เพี้ยนหลังจากนั้นเอาอิโต้ฟันหัวพ่อจนเสีย ชีวิตครับ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้ตำรวจเตรียมนำตัวลูกสาวไปฝากขังแล้ว
แล้วญาติก็บอกว่าลูกสาวคนนี้เขาเคยเสพยาบ้ามาก่อนแล้วก็อาจจะมีปัญหาทางจิตด้วย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบกลางบ้านเลยนะเจอร่างของผู้เป็นพ่ออายุห้าสิบแปดปี
นายสมทรายอุ่นเรือนเนี่ยเสียชีวิตอยู่โดนฟันที่ต้นคอฟันไปถึงขมับด้านซ้ายเลยค่ะ
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยคือลูกสาวแท้ๆของนายสมทรายชื่อว่านางสาวเบญจมาศอายุยี่สิบสี่ปี
คือลูกอะสารภาพกับเจ้าหน้าที่นะว่าเป็นคนเอาอีโต้ฟันหัว
แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาลูกชวนพ่อตั้งวงดื่มเหล้าด้วยกัน
ทีนี้พอลูกเมาพ่อเมาลูกก็อ้างว่าพ่อพูดจาไม่เข้าหู
ลูกไปหยิบอีโต้ในครัวมาฟันที่หัวพ่อจน
ล้มแล้วหลังจากนั้นลูกก็ฟันที่จุดเดิม

หลังจากที่ฟันพ่อเสร็จแล้วนะ
ลูกอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้านอน

ส่งตำรวจแล้วก็ไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
คุณพื้นบ้านยังมีรอยหยดเลือดของพ่อ

เมื่อคืนของวันอาทิตย์ได้ยินเสียงเหมือนกับคนทุบตีกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงพ่อเขาร้องขอความช่วยเหลือ

เลยไปแจ้งผู้นำชุมชนให้มาดูหน่อย
แต่ลูกสาวของบ้านนี้บอกว่าพ่อหลับไปแล้ว

รอจนเช้าพากันมาดูอีกรอบนึง

แล้วที่ผ่านมาลูกสาวก็สภาพจิตไม่ค่อยปกติ
เคยเสพยาเวลาดื่มเหล้าเนี่ย

แล้วสองปีก่อนนะคุณลูกเคยฟันพ่อ

รอบนั้นพ่อเย็บไปสามสิบกว่าเข็ม
รอบนั้นน่ะสาเหตุที่ลูกฟันพ่อเพราะอะไร
ให้พ่อไปซื้อเหล้าขาวแต่พ่อไม่ยอมไปซื้อให้ลูกโมโหเลยฟันค่ะ

นี่เพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่ถึงครึ่งปีเลยนะคุณผู้ชม
ไม่คิดว่าจะเอาอีโต้มาฟันจนรอบนี้พ่อเสียชีวิตนะคะ
แล้วความคืบหน้าเนี่ยนำตัวลูกสาวมาสอบปากคำแล้ว
เมื่อวานนี้ลูกสาวพูดจาแบบวกไปวนมา
แล้วช่วงบ่ายวันนี้ จะนำตัวลูกสาวเนี่ยฝากขังที่ศาลจังหวัดลำปาง
ก็โดนข้อหาเรื่องฆ่าบุพการีค่ะ
รวมถึงจะต้องส่งไปให้หมอตรวจร่างกายตรวจสุขภาพจิตด้วย
ญาติอะนะบอกเลยบอกว่าตัวลูกสาวเขาเนี่ย
เสพยามาตอนกลางคืนไม่ค่อยนอนหรอกเดินไปรอบหมู่บ้าน
แต่ก็ไม่เคยมีใครคิดว่าจะก่อเหตุสลดแบบนี้กับพ่อแท้ของตัวเอง
คือในคืนวันเกิดเหตุนะคุณผู้นำชุมชนตอนที่มาที่บ้าน
เห็นลูกสาวเดินอยู่หน้าบ้านแล้วบอกว่าพ่อหลับไปแล้วเนี่ย

เพราะว่าเห็นลูกสาวคนนี้เดินป้วนเปี้ยนวนเวียน
คือวนไปเวียนมาขึ้นลงบันไดขึ้นลงบันไดอยู่ตลอดเวลา

คืออาการผิดปกติแล้ว ถูกค่ะมาดูตอนเช้าเนี่ยเจอศพพ่อนะคะ